เข้าสู่การแข่งขันในยกที่
ใครจีบใครก่อนขอคมสั้น

แค่ว่าแค่แค่หยอดเฉยๆแบบว่าสนุกสนุกไม่ได้คิดว่าจะได้ผัวจนถึงทุกวันเนี่ยค่ะ
จากช่องไทยรัฐทีวีที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้
ถ้าผมบุญวาสนาถึง ผมอาจจะส่งให้เขาได้มีวิถีชีวิตที่ดีกว่านี้
สิบนิ้วพนม
แล้วก้มลงกรา
ขอบารมี
ผัวทิ้งค่ะหนูโดนผัวทิ้ง
เขามีผู้หญิงคนอื่นแทนลู

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

นักสู้ชิงล้านทั้งสองคนที่มาประชันกัน
จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อสะสมเงินทุนร่วมกัน

จะตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก

แบ่งเงินทุนสะสมกันคนละครึ่ง
ร้องถูกต้องครบสิบเพลง
รับไปเลยคนละหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยคนละสองในสามแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และเพลงเก่งของคุณ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวี

เรามีนัดกันทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์สองวันเลยนะครับ
เวลาเดียวกัน สิบแปดนาฬิกาตรงหลัง

กับร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน

ในเนื้อเพลงผ่านเสียงเพลงลูกทุ่ง
โดยเรามีนักสู้สองคนที่จะขึ้นมาบนเวที
เพื่อชิงเงินล้านจากทางรายการของเรา ค่ะ

เพื่อสะสมเงินทุนกองกลางไปให้ถึงเงินล้านนะคะ
แต่ถ้าเกิดหากมีใครคนใดคนหนึ่งร้องผิดค่ะ

จะต้องตกเป็นของผู้ที่ร้องถูก
และได้สิทธิ์ไปชิงเงินล้านกับนักสู้คนใหม่ค่ะ
และสามารถสะสมเงินรางวัลไปได้เรื่อยนะคะ
ส่วนผู้ที่ร้องผิดก็รับเงินทุนปลอบใจกลับบ้านไป
แต่ถ้าร้องถูกต้องทั้งสองคนครบสิบเพลงเลยนะครับ

รวมทั้งสิ้นเป็นเงินสองล้านบาท
กติกาใหม่ของเราเปลี่ยนแปลงมาได้สักช่วงหนึ่งแล้วนะครับ

ก็ทำให้เรียกว่าช่วยเหลือคนได้มากขึ้น

โอ้โหนี่เข้าปีที่ห้าจะเข้าปีที่หกแล้ว

เพราะเราจะอยู่อีกนานมากเลยนะคะเนี่ย
จนกว่าประชาชนในประเทศไทยจะร่ำรวยกันหมดทุกคน
พิธีกรต้องนั่งวิวแชร์มาไหมฮะ

ครับช่วยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้

ครั้งที่แล้วค่ะเราอยู่กันกับคู่นี้ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นคู่ชีวิตจำลองก็ว่าได้นะคะ
จะต้องช่วยกันค่ะพยุงค่ะ
ให้ครบสิบเพลงเพื่อคว้าไปได้คนละหนึ่งล้านบาทนะคะ
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่สามระหว่าง
มุมแดงลุงนบคุณลุงคนซื่อ
ผู้เป็นความหวังของภรรยาและลูก
ส่วนมุมน้ำเงินคือนักสู้หนึ่งสมัยคุณซิม
แม่ค้าขายถั่วคนขยัน
เส้นทางการชิงเงินล้านวันนี้จะเป็นอย่างไร
มาเอาใจช่วยพวกเขากันครับ
สวัสดีค่ะ

คุณซิมกับคุณนบนะครับ
วันนี้คุณนบมาในชุดเรียกว่าเรียบร้อยมาก
เหมือนกำลังจะไปวัดเป็นมรรคนายก

เราจะไปทำบุญด้วยกัน
ส่วนคุณซิมก็มาในชุดธมัดทแมง
คล้ายกับเตรียมจะไปขายถั่วเลย
จบจากตรงนี้ก็เดี๋ยวออกไปขายข้างหน้าสตูน

ไม่ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ
ไปปรึกษาพูดคุยอะไรกันมาบ้างไหมครับ

ไม่ได้คุยก็ต่างพักผ่อน
ได้มีโอกาสให้กำลังใจกันบ้างไหมคะลุงนบ
ลุงให้กำลังใจคุณซิมเขาว่าไงบ้าง

จับมือสู้ไปด้วยกันเพื่อให้ถึงฝั่งเงินล้านครับ
ค่ะแล้วคุณซิมเขาตอบรับมาว่าไงบ้างคะลุงนบ

ต่างคนต่างมีความฝันของตัวเอง
ต่างคนมีการที่อยากได้ตังค์ไปทำอะไรของตัวเอง
แต่ว่าแต่ละคนถึงจะต่างความฝัน

แต่ทั้งคู่สู้เพื่อครอบครัวนะคะ
วันนี้ครอบครัวก็มาด้วยทั้งสองครอบครัวเลยนะคะ
ว่าจะเป็นครอบครัวคุณซิมหรือว่าครอบครัวของลุงนบนะคะ

คุณแม่อุสาสามีคุณชัยนะครับ
แล้วก็ลูกสาวน้องอันอันสวัสดีครับ

คุณพี่วันนะคะแล้วก็น้องเต้นะคะสวัสดีนะคะ

สองครอบครัวชื่นมื้นอบอุ่นนะคะ
เราก็คุยเรื่องครอบครัวมาพอสมควรแล้ว
แต่ก็ยังมีเรื่องที่แบบยังอยากสนทนาอยู่คุณป่า
วันนี้เราก็จะมาเริ่มกันที่คุณซิมก่อนนะครับ
เพราะคราวที่แล้วคุณนบเป็นคนร้องก่อน
ค่ะเดี๋ยวจะให้ลุงนบลงไปรอข้างล่างกับน้องเต้

ตื่นเต้นไหมเข้ามาเห็นไฟเห็นอะไรคะลุงนบ
ก็แรกเขาก็ตื่นเต้น

งั้นเดี๋ยวเชิญลุงนบไปนั่งเป็นเพื่อนน้องก่อน
เปิดศึกในยกที่สามด้วยคุณซิม
เพลงโจทย์ของเราในวันนี้จะเป็นเพลงอะไร
เข้มข้นเหมือนเรื่องราวความหลังของคุณซิมกับสามี
ที่จะมาเปิดใจกันในช่วงหน้าหรือไม่
ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ

ที่ทำให้รู้ว่าความรักมันมีอยู่จริง

หนูโดนผัวทิ้ง

น้ำพริกปลาทูของหนูมันกลอย
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นักสู้ชิงล้าน